คุณผู้ชมคะจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายกออกมาพูดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
พูดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะเปิดประเทศ
ทีนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนด้วย
บอกว่าจะต้องฉีดให้ได้ห้าสิบล้านโดสในช่วงเดือนตุลาคม
หลายคนบอกว่าเป้าหมายมีแล้ว
แต่แนวทางไม่เห็นชี้แจงไม่เห็นอธิบายให้ประชาชนทราบเลย
ต้องรวมถึงเราดูยอดของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะคะ
จริงวันหนึ่งต้องฉีดประมาณสี่แสนกว่าโดส
แต่ว่าทำได้วันหนึ่งสองแสนกว่าโดส
เอ๊ะแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร

กับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คฮะท่านผู้ชมครับ
นายกเพิ่งประกาศให้คนไทยมีความหวัง
เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงอย่างที่คุณบุ๊คว่าไปเมื่อสักครู่
เรื่องการเปิดประเทศให้ประเทศมันเดินหน้าไปได้
ให้การทำมาหากินไปต่อได้ แต่ว่าผ่านไปไม่กี่วัน
มันเริ่มมีอาการที่ทำให้ประชาชนมั่นใจไม่มั่นใจซะอีกแล้ว
เอาตั้งแต่ทั้งเหตุผลย่อยไปจนถึงเหตุผลใหญ่
ดูเหตุผลย่อยก่อน เหตุผลที่ทำให้คนลังเลและสับสนคือ
เรื่องเดิมที่เป็นจุดอ่อนของรัฐบาลนี้
นั่นคือการเรื่องการสื่อสารกับประชาชน เอาแน่ไม่ได้
ไปกันคนละทิศคนละทางเช่น รถแมพการเปิดประเทศเนี่ย
จำได้ไหมครับนายกประกาศเปรี้ยงออกมาตั้งแต่วันแรก
ประกาศวันนั้นวันที่สิบหกมิถุนา ประกาศว่านับถอยหลังหนึ่งร้อยยี่สิบวันจากวันนี้
ก็จะเป็นการเปิดประเทศ นับถอยหลังจากวันนี้ก็คือ
ต้องคิดว่าเริ่มจากวันที่สิบหกสิ นับไปเลยสิบหกมิถุนายนไปถึงร้อยยี่สิบวัน
นายกประกาศร้อยยี่สิบวันเปิดประเทศ แต่ว่าพอวันรุ่งขึ้น
รองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาซึ่งดูแลฝ่ายเศรษฐกิจ
บอกนักข่าวว่า ร้อยยี่สิบ วันของการคิกออฟเปิดประเทศเนี่ย
นับจากวันที่หนึ่งกรกฎานะครับ นับจากวันที่หนึ่งกรกฎาไม่ใช่สิบหกมิถุนา
ฟังที่รองนายกสุพัฒนพงศ์บอกนักข่าวก็เข้าใจได้ว่า
ท่านรองนายกเนี่ยเห็นว่านายกอาจจะพูดเร็วไป พูดไม่ตรงกับที่ ประชุมหารือกัน
พูดให้เข้าใจว่านับจากวันนี้คือวันที่สิบหก
ถ้าไม่รีบแก้ไขเสียเดี๋ยวพอครบ ร้อยยี่สิบ วันที่นับจากวันที่ สิบหก มิถุนา
แล้วมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงวันนั้นมันจะมีปัญหาตามมาอีก
จึงต้องออกมาแก้ไขความเข้าใจซะให้ถูกต้องเสียดีกว่า
ก็เลยกลายเป็นว่า แค่ข้ามคืนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอีกแล้ว
นี่เห็นไหมฮะระหว่างนายกกับรองนายกเท่านั้นยังไม่พอ
อีกสองวันต่อมาโฆษกรัฐบาล คุณอนุชาบุรพชัยศรี
ออกมาแถลงว่าการประกาศเปิดประเทศเนี่ย
เป็นแค่หลักการ ไม่ใช่เขาดาว อ้าว
ถ้าเป็นแค่หลักการไม่ใช่เขาดาวน์ก็แปลว่า
เมื่อครบหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ก็ไม่ใช่เป็นการคิกออฟเปิดประเทศ
พร้อมกันอย่างที่ประชาชนเข้าใจ
นี่เห็นไหมครับ แค่ยกแรกเนี่ยมันก็เป๋แล้วเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เป๋แล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดหรอกแต่ว่า
ทำไมจะต้องพูดกันคนละหนคนละที ระหว่างเขาดาวกับเป็นแค่หลักการ
ไม่เหมือนกันเขาดาวน์คือคิกออฟ
เป็นแค่หลักการคือค่อยพิจารณากันไปตามความเหมาะสม
ปัจจัยที่เป็นในขณะนั้นอันนี้ต่างกัน
ส่วนปัจจัยหลักปัจจัยใหญ่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงวัคซีนและการฉีดวัคซีนครับ
เงื่อนไขก็คือพอถึงวันนั้นเนี่ยวันที่จะเปิดประเทศเนี่ย
ต้องให้คนไทยได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกครบห้าสิบล้านคน
เงื่อนไขเพื่อจะได้เปิดภูมิ
จะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วถามว่าจะเป็นไปได้ไหมล่ะครับ
รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขสบคนั่นบอกว่าเป็นไปได้
แต่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่ายากที่จะเป็นไปได้
แล้วเขาบอกว่ามันทำไม่ได้ด้วยเขาดูจากอะไรครับ
เขาดูจากข้อมูลการฉีด วัคซีนที่ผ่านมา
เขาเอาข้อมูลมาให้ดูเริ่มเลยนะฮะตั้งแต่เราเริ่มฉีดวัคซีน
เข็มแรก มาจนถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนานี่เขาทำไม่ถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนา
ถ้าเอาตัวเลขนี้มาบวกลบคูณหาร
ถ้าจะฉีดให้ได้ถึงห้าสิบล้านคนภายในสิ้นปี
ต้องฉีดให้ได้สี่ล้านเจ็ด สี่ล้านเจ็ดคนต่อวัน
นี่หมายถึงว่ายืดไปถึงสิ้นปีนะยังไม่บอกว่าแค่เดือนตุลาคม
ถ้าเอาแค่ว่าจากวันนี้ไปเดือนถึงเดือนตุลาคม
ต้องฉีดได้วันละเท่าไหร่ถึงจะได้ห้าสิบล้านคนเนี่ย
มันยิ่งหนักเข้าไปอีก แล้วทุกวันนี้ฉีดได้วันละเท่าไหร่ครับ
ถ้าจะฉีดให้ได้ห้าสิบคนห้าสิบล้านคนตามเป้า
ต้องใช้เวลาสิบสองเดือนถึงจะฉีดได้
แต่ว่านี่ก็เอาเถอะ อาจจะเป็นเพราะว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเรากระต้อนกระแท่นไปพักหนึ่ง
คือฉีดกันไม่เต็มที่ว่าอย่างนั้นเถอะตอนนี้เนี่ยนะแต่ว่า
เมื่อบอกว่าเอ้าจากนี้ไปวัคซีนจะได้มาไม่ขาดช่วงแล้วนะก็
หวังว่าเมื่อถึงตอนนั้นศักยภาพในการฉีดจะระดมกันให้เป็น
ไปตามเป้าหมายได้ นี่ก็หวังไว้อย่างนั้น ส่วนประเด็นที่ว่า
พอถึงเวลานั้น เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์ระบาดมันจะเป็น
ยังไง ถึงจะฉีดวัคซีนกันได้ตามเป้าหมายแล้ว แต่ถ้ามัน
ยังระบาดหนักอยู่ อันนี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาหน้างาน
ถ้ารู้แล้วดันไม่ไหวก็ไม่ต้องดัน พูดกับประชาชนตรง
ภาคธุรกิจที่เขาเห็นข้อมูลเขาเห็นข้อเท็จอยู่จริงอยู่

แล้วเขาก็ต้องยอมรับกับเหตุผลและการตัดสินใจของ
รัฐบาลพอถึงเวลานั้น
ฉะนั้นขอให้พูดกันดีๆพูดกันตรงๆ ประชาชนคนไทยเนี่ยเขารับได้
ทีนี้ภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาไม่รอถึงวันเปิดประเทศ
เขาก็ดิ้นของเขาไปตามช่องทางที่จะดิ้นได้ ดีกว่านอนตายแห้งตายซากไปวันวันหนึ่ง
อย่างเช่นนี่รัฐมนตรีท่องเที่ยว คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
บอกว่าวันที่หนึ่งสิงหานี้ เมืองพัทยาจะนำร่องเปิดเมืองรับนอกท่องเที่ยวต่างชาติแล้วนะครับ
คือจะรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว แล้วก็ตรวจหาเชื้อแล้วเป็นลบคือไม่เจอเชื้อ
แล้วจะเปิดรับเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งถึงสองหมื่นคนก่อน
อันนี้ที่สภาพเป็นเกาะ หรือแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เช่นเกาะพีพีเกาะไหงหาดไร่เล่
เกาะลันตาอ่าวนางทับแขก หรือเขาหลักที่พังงาอาจจะว่ายังไง
รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่าก็จะให้การท่องเที่ยวเนี่ยทำแผนนำร่อง
เปิดการท่องเที่ยวแบบเดียวกับที่พัทยานี่แหละ คือรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบ
และอาจจะตรวจแล้วไม่ติดเชื้อ นี่คือพื้นที่ที่เป็นเกาะเป็นหาด
แต่ว่าพื้นที่ที่ไม่เป็นเกาะไม่เป็นหาดเป็นพื้นที่แผ่นดินใหญ่
หลายพื้นที่เช่นเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่เขาก็เสนอเข้ามาแล้วนะ
แต่ว่าอันนี้ต้องรอการพิจารณาเป็นพื้นที่พื้นที่ไป ทั้งหมดนี้เพื่อให้ลมหายใจธุรกิจ
และการทำมาหากินมันเดินต่อได้ อีกหน่อยถ้าไม่อย่างนั้นนะ
อีกหน่อยเมื่อสบคแถลงตัวเลขคนตายด้วยโควิดรายวัน ก็คงจะมีสักฝ่ายหนึ่งต้องแถลงด้วย
ตัวเลขคนฆ่าตัวตายเพราะพิษโควิดเป็นรายวันควบคู่กันไปด้วย
เราไม่อยากเห็นสภาพนั้น วันนี้วันต่อวัน อ่านข่าวแล้วก็ใจเหี่ยว
มีการฆ่าตัวตาย ไปต่อไม่ได้ ปัญหารุมเล้าสารพัดสารพันมีเกือบทุกวันครับ
ถ้าเป็นข่าวใหญ่หน่อยก็ขึ้นหน้าหนึ่งถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยสำคัญหน่อย
ก็เป็นอยู่หน้าในในมีเกือบทุกวัน แล้วแล้วเราจะต้องให้คนฆ่าตัวตายไปเรื่อยอย่างนี้เหรอครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คือเวลาคนเจอพิษโควิดเนี่ยบางคนเคยมีรายได้หลักหมื่นหลักแสน
มันเหลือศูนย์เนี่ยโอ้โหมันไม่รู้จะไปต่อยังไง
อย่างที่อาจารย์บอกไง กลัวว่า เดี๋ยวคนจะ ฆ่าตัวตายนะ ตัดสินใจฆ่าตัว ตาย